เราจะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารอร่อยกันหน่อยดีกว่านะคะ

แล้วก็เป็นเมนูในตำนานหายากไม่ได้ทานกันง่ายด้วยนะคะ

นี่ค่ะไปตามล่าสุดยอดอาหารเหนือในตำนานที่งานโอท็อปนวัดวิถี
ที่นี่นะคะมีเมนูที่ชื่อว่าปูอ่องค่ะ

เป็นอาหารหายากของทางภาคเหนือนะคะ
แล้วก็ไม่ได้มีขายหรือว่าให้กินได้ตลอดทั้งปีค่ะ
แต่ว่าจะขายช่วงฤดูที่มีปูนาเยอะก็คือช่วงนี้แหละ
ตุลาคมถึงธันวาคมประมาณนี้นะคะ

ก็คือการนำมันปูและไข่เอามาผสมกัน
แล้วก็ปรุงรสนะคะให้ได้รสชาติแบบนี้
บรรจุเทลงไปในกระดองของปู

ใช่พอเข้าที่แล้วก็เอามาย่างบนเตา

สีของกระดองปูเนี่ยจะเริ่มมีสีส้ม

พร้อมจะกินได้แล้วนะ ถูกต้องเลย

ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากชาวบ้านมากเลยนะคะ
เพราะสมัยนี้เนี่ยการทำนาส่วนมาก
จะใช้สารเคมีทำให้สัตว์น้อยใหญ่ที่มันอยู่กลางทุ่งนาเนี่ย
มันก็จะอยู่ไม่ได้ลดจำนวนลงเรื่อย
ชาวนาเองก็ไม่ค่อยมีใครออกไปจับปูกลางทุ่งกันแล้ว
ทำให้เมนูนี้หาทานไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยก่อน

แต่ว่าอย่างที่บอกช่วงหน้าฝนแบบนี้
ปลายฝนแบบนี้ก็จะมีปูนาออกมาเยอะ

เรื่องของปูนาที่เขาเอามาทำน้ำปูน้ำปูเนี่ยนะ
นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งคือปูอ่อง
คือปกติบางร้านเขาจะทำปูอ่องใส่ครกมา
ใช่แล้วก็ทานกับข้าวเหนียวร้อน
เนี่ยใส่กระดองปูมา

เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าไปที่ไหนแล้วจะหาทานได้นะ